เวลาจะลงจากรถแท็กซี่อย่าเพิ่งเปิดประตูไปเลย
หันไปมองด้านหลังนิดนึงก่อนว่ามีมอเตอร์ไซค์เขาขับตามมาหรือเปล่า
หรือไม่ต้องจะลงจากรถแท็กซี่จะลงจากรถคุณเองก็ตาม
ใช่ค่ะแต่ว่าคราวนี้คลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็มีกระแสดราม่าในโลกโซเชียลเยอะมาก

เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าคลิปนี้มันเป็นยังไงนะคะครับ
โอ้ผู้โดยสารเปิดประตูออกมาพอดี
จังหวะที่มอเตอร์ไซค์มาทางซ้ายพอดี
มอไซค์เลยล้มเลยฮะ จุดที่เกิดเหตุเนี้ยค่ะเป็นบริเวณสี่แยกไฟแดง
ใกล้กับซอยสุขุมวิทยี่สิบแปดนะคะ
แล้วก็พอแท็กซี่ลงมาดูนะคุณผู้ชม
ดูรถของตัวเองว่าเสียหายจุดไหน

ทีนี้โชเฟอร์เนี่ยเขาพูดแบบนี้ดูสิขับไปเลย
แล้วมีทับล้อด้วยนะคะนิดนึง
เขาบอกว่าให้เคลียร์กับผู้โดยสารกันเองนะ

ก็เลยงงว่าเอ๊ะเนี่ยก็เห็นแล้วว่ามีคนเจ็บ
ไม่ได้ติดต่อนำตัวส่งโรงพยาบาล
หรือว่าติดต่อทางมูลนิธิทางเจ้าหน้าที่อะไรให้

ใช่ค่ะพอคลิปนี้แชร์ออกไปคนก็มองว่า

อย่างน้อยเนี่ยทางกรณีแท็กซี่เนี่ย
น่าจะมีน้ำใจหน่อยไหมอบรมเรื่องนี้หน่อยไหม

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะติดต่อไปยังคนเจ็บที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะ
คือแท็กซี่เขามาดูแต่ประตูของตัวเอง

แต่ว่าเขาก็มีหันไปเหมือนกับจะคุยอะไรสักอย่างหนึ่งกับมอเตอร์ไซค์ไง
ทีนี้ทีมข่าวของเราติดต่อไปที่คนขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ
คือคุณฉัดชัยตาแสงสา
เมื่อวานนี้คุณหมออนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาล

เพราะว่าเห็นว่าเป็นทางโล่งก็เลยไม่รู้ไม่ได้ทันระวัง
แล้วบอกด้วยนะคะว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ย

พาผมส่งโรงพยาบาลแท็กซี่ลงมา

เห็นในคลิปเนี่ยเขาพูดอะไรกับคุณนิดนึง

เขาบอกว่าเป็นอะไรบ้าง

ซึ่งคนผู้โดยสารที่นั่งอยู่ในรถแท็กซี่เนี่ย

พอเห็นแบบนี้นะโอ้โหกลายเป็นว่า
เขาส่งช่อดอกไม้มาเยี่ยม

เสียหายส่วนต่างให้ส่วน
ผมก็เห็นฝั่งซ้ายมันโล่งยาวเลย เพราะยังไงผมก็ต้องเลี้ยวซ้ายอยู่แล้ว เพราะจะไปเข้าที่ทำงานครับ
พอขับพอตรงออกมาปุ๊บก็เห็นอย่างในภาพครับ

แขนเรากระแทกกับพื้น
กับเสาไฟฟ้าครับก็หักเลยตรงนั้น
แท็กซี่เขาถามแค่ประโยคนึงว่า
น้องเป็นอะไรมากไหมอะไรประมาณนี้
ผมก็ตอบแบบผมก็หายใจไม่ออกมันจุกครับก็เลยบอกไปบอกพี่ผมหายใจไม่ออกครับอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอพูดเสร็จเขาก็เดินขึ้นรถไปเลย เนี่ยค่ะคุณฉัตรชัยตอนนี้อาการก็เริ่มดี
ขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็บอกด้วยบอกว่าอยากให้พี่ๆโชเฟอร์แท็กซี่ทุกคนเนี่ยเวลาจะจอดรับส่งผู้โดยสารเนี่ยจอดไม่ชิดขอบทางเลยได้ไหมหรือไปจอดในจุดที่มันเป็นจุดจอดรับส่งได้ไหมถ้าเกิดว่าให้ผู้โดยสารจะลงกลางทางแบบนี้
แล้วเกิดอุบัติเหตุเนี่ยกลัวว่าจะมีการสูญเสียไปมากกว่านี้เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ดีนะคะที่ไม่เป็นอะไรมากไปกว่านี้ค่ะ